มีหลายครั้งที่เราเล่าให้ฟังว่าพาไปหลงดิฉันก็เพิ่งหลงมาเอง
เร็วเนี้ยไม่รู้ระบบรวนหรืออะไรล่าสุดเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้คนก็หนีรถติดเส้นมิตรภาพรถเยอะใช่ไหมคะ
เกือบจะลงน้ำเขื่อนลำตะคอง
คือพาหลงขนาดนั้นเลยอะไปดูนะคะที่ด่านชุมชนบ้านท่างอย
ตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ด่านนี้นะคะอยู่ปากซอยห่างจากถนนมิตรภาพสายเก่า
ไปสักประมาณห้าสิบเมตรอืมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านมากันหมด
อืม ตั้งด่านขึ้นมาเฉพาะกิจช่วงสงครานเพราะว่ามีประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
ภาคอีสานขับรถผิดทางสามร้อยกว่าคัน อ๋อคือปกติตรงเนี้ยต้องไม่มีด่าน
ใช่เขาตั้งขึ้นมาแบบชั่วคราวเพราะคนขับหลงเยอะมากจริง
จะเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดบนถนนมิตรภาพจะมาทางลัดน่ะครับ
แล้วก็หลงกันหมดเลยอะตั้งแต่อำเภอปากช่องไปจนถึงเขื่อนลำตะคอง
การจราจรแน่นน่ะนะคะรถเคลื่อนตัวช้าตำรวจทางหลวงต้องเปิดช่องทางพิเศษ
ให้รถวิ่งสวนได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางคนที่ขับมาเส้นทางนี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

ไปไหนฮะ ไป ขอนแก่นครับผมจะไป ขอนแก่น

แต่เช้ามาประมาณหลายร้อยคันแล้ว ที่คันนี้ถ้าเข้าโคราชเนี่ยที่เข้าไปปั๊บ
จะกลวยกลวยสีแดงนะ

ปกติก็มาเส้นนู้นแหละนุ่นที่อ้อมน่ะ ใช่ ก็เลยลองมาครั้งแรก

กลับไปชัยภูมิครับบ้านแท่น
อำนวยความสะดวกให้กับคนที่หลงมาค่ะ
บอกว่าข้างหน้าทางตันนะข้างหน้าเป็นน้ำนะ

กำนันสมปองรอดตุ่นบอกว่าตั้งแต่เช้ามืดเมื่อวานนี้
รถที่ขับเข้ามาตรงนี้เยอะมากก็เลยเอาป้ายไปติดเอาไว้เลยว่าน้ำท่วมทางตัน ติดไว้ตั้งแต่ปากทางเข้าซอยนะคะแต่คนก็ยังขับเข้าไป ครับ
แต่ทีนี้พวกถนนสายรองถนนเส้นทางแบบลักษณะอย่างนี้
มันไปไหนไม่ได้แล้วอะ คือต่อให้อัปเดตมันก็ไม่ได้ตรวจสอบเรื่องของ
น้ำที่มันท่วมมันขังอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมไปถึงมันก็ตันหมดแหละ
คนแถวนั้นก็เลยต้องช่วยกันแบบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ

ถนนเส้นนี้เคยเป็นถนนที่ใช้เป็นทางหลักอะค่ะ
น้ำสูงก็เลยท่วมถนนรถผ่านไม่ได้
ก็มีแค่ชาวบ้านในพื้นที่เท่านั้นที่ใช้สัญจรภายในชุมชนเวลาน้ำลด
ก็เป็นจุดที่ชาวบ้านเอารถไปล้างค่ะ
เมื่อสักครู่นี้มีอยู่คันหนึ่งอะเอาไปจอดแล้วก็ ล้างรถเลยดีกว่า
ไหนก็เจอน้ำแล้วแบบนี้ วักน้ำขึ้นมาเลย
กำนันสมปองก็เลยฝากประชาสัมพันธ์นะคะ
สำหรับใครที่เดินทางกลับภาคอีสานนะคะ
ให้ขับบนถนนสายมิตรภาพบายพาสตามปกติ
จะได้ไม่เสียเวลาในการเดินทางหรือถ้าใครหลงไปแล้ว
ก็แวะล้างรถเลยแล้วกัน คือเจอน้ำพอดี
แต่ก็ดีฮะที่ตั้งด่านแล้วก็เตือนกันตั้งแต่